ทำบางคนดีใจค่ะเพราะว่ามันคือเจ้าทองดีมาหาลุงโชค
พาคุณผู้ชมมาหาเจ้าทองดีนี่กระทิงหนุ่ม

ก็นี่ไงคราวนี้กลับมาตามตามนัดหมาย
ไปที่ไหนล่ะไปที่บ้านคลองทุเรียนตำบลวังน้ำเขียว
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
อยู่มันก็หายไลน์มันก็ไม่ตอบนะ
ทองดีหรือใคร รอทองดี แหมคุณก็คุณจะไลน์ไปคุยกับทองดีได้ไงล่ะ
ทองดีมันเป็นกระทิงนะคะดูรูปร่างมันสีสวยงาม
ใช่แต่ว่ามันมีความเชื่องมันมีความ friendly เป็นมิตรกับผู้คนโดยเฉพาะลุงโชคลุงโชคคือนาย
โชคดีปรโลกานนท์นะคะซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดนั่นแหละนะคะได้เห็นเจ้าทองดีอยู่บ่อยๆเจ้าทองดีตัวนี้น้ำหนักกว่าหนึ่งตันนะ มันลงมาจากเขาแผงม้ามาเจอลุงโชคดีในช่วงหน้าแล้งของทุกปี อืม
ลุงโชคดีบอกว่าเจ้าทองดีเนี่ยเป็นกระทิงป่าที่มันพัดหลงกับแม่ตั้งแต่เด็ก
ก็เลยถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเลี้ยงดูไว้
เลี้ยงไว้เหมือนหมาแมวเป็นสัตว์เลี้ยง
มันก็เลยคุ้นชินกับคนแล้วก็ไม่ทำร้ายคนนะคะ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงช่วงหน้าแรงของทุกปี
เจ้าทองดีเนี่ยก็จะลงมาจากเขา
เพื่อที่จะมาหาลุงโชคดีมาเยี่ยมเยี่ยนนะ

มากินพืชผักผลไม้ต่างในสวนของลุง

แล้วลุงก็อนุญาตให้กินได้สบายใจ
ก็ปล่อยให้มันกินไปแต่ก็สุดท้ายกลายเป็นเหมือน

ถ้าใครอยากไปก็ลองไปดูในจังหวะช่วงแบบหน้าแรงหน้าหนาวแบบนี้
ทองดีทองดีมาดีมาดี

ไม่ได้เจอมันไปเจออย่างอื่นแทน
เจอแต่ความสนุกความร่มยื่น